จะพาไปนี่ฮะไปท่องเที่ยวอาณาจักรขอมโบราณที่กัมพูชานะครับ
อกจากจะได้สัมผัสความงามของโบราณสถานแล้ว
ยังได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรม
เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียน
พาคุณผู้ชมไปติดตามจากรายงาน

เราเริ่มออกเดินทางท่องอาณาจักรของโบราณหรือประเทศกัมพูชา
อาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองอย่างมากในอดีต
ทริปนี้เรามีนายธนาคารของกลุ่มอาเซียนนั่งสามล้อ
ยาพาหนะท้องถิ่นของประเทศอาเซียนนำเที่ยวค่ะ
จุดแรกที่จะมาเรียนรู้วัฒนธรรมและความรุ่งเรืองของของ
ก็คือปราสาทบายนแห่งนครธมที่ได้รับการขนานนามจากนักท่องเที่ยวว่า
เป็นประสาทแห่งรอยยิ้มเพราะประสาทแห่งนี้
สร้างขึ้นจากการนำหินมาวางซ้อนกันเป็นรูปหน้าคนยิ้ม
รอยยิ้มแบบบายนสื่อความหมายถึงพรมวิหารสี่ค่ะ
แกะสลักในระเบียงแต่ละชั้นยังถือเป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น
และบอกเล่าคติความเชื่อและวิถีชีวิตชาวของโบราณได้เป็นอย่างดี
นั่งสามล้อมาอีกไม่ไกลค่ะเราจะได้พบกับความอลังการ
ที่ถูกซ่อนไว้ใต้ต้นสปงขนาดยักษ์อายุนับร้อยปี
ที่ออกรากปกคลุมจนกลายเป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือปราสาทตาพรม
ที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ประสาทแห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดหลายเรื่อง
เช่นทูมไรเดอร์ทำให้นักท่องเที่ยวจดจำปราสาทแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
สำหรับสิ่งที่ยังหลงเหลือและสร้างความอัศจรรย์ใจให้ผู้ที่ได้มาเยือน
คือภาพสลักพุทธประวัติตอนมันผจญอย่างละเอียด
ซุ้มประตูชั้นในเมื่อยืนให้หลังแนบชิดกำแพงแล้วทุบหน้าอก
ก็จะเกิดเสียงดังกังวานซึ่งนักท่องเที่ยวหลายๆคนนิยมมาอธิษฐานและทุบอกที่นี่
เมื่อเดินลอดซุ้มประตูทางเข้าสู่ประสาทองค์กลางพ้นออกมาแล้ว
ทางด้านขวามือของซุ้มที่กรอบประตูจะมีภาพแกะสลักไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ
จึงเป็นที่ประหลาดใจว่าคนยุคขอมเคยเห็นไดโนเสาร์ได้อย่างไรค่ะ
แดดยามบ่ายที่สาดส่องเหนือประสาทนครวัดประเทศกัมพูชา
และเมื่อมองบนผืนน้ำที่โอบล้อมรอบประสาทแห่งนี้
เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้เห็นภาพสิ่งก่อสร้างทางศาสนา
ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกได้งดงามที่สุดค่ะ
นครวัดเป็นประสาทที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด
ในรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่๒
ใช้เวลาก่อสร้างยาวนานที่สุดกว่า สามสิบเจ็ด ปี
และใช้ช่างแกะสลักลวดลายมากถึง ห้าพัน คน
ในการแกะสลักภาพการเดินทัพพระเจ้าสุริยวรมันที่๒
ริ้วธงกระบวนทัพอันเกรียงไกร กวนเกษียณสมุทรระหว่างตำนานยักษ์และเทวดา
สถาปัตยกรรมและโบราณสถานในแต่ละยุคสมัยที่ยังหลงเหลือ
บอกเล่าความรุ่งเรืองของดินแดนขอมในแต่ละยุคสมัยได้เป็นอย่างดี
จนมาถึงกัมพูชายุคใหม่ที่อยู่ระหว่างฟื้นฟูประเทศ
จนมีการเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ใน สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจกัมพูชาเติบโตมากนะครับ
ถือว่าเป็นชาติที่เติบโตค่อนข้างดีเลยนะครับก็มีความน่าสนใจ
เมื่อ สี่ ปีที่แล้วผมมาที่พนมเปญเนี่ยตอนนี้กลายเป็น สิบสาม สาขาแล้ว
มีเกือบทุกเกือบทุกเมืองใหญ่ๆ ครบเลยนะครับอันนี้ในมุมเศรษฐกิจอืมค่ะ
แต่นี่ถ้ามาดูในอีกบริบทหนึ่งในแง่ของประวัติศาสตร์เนี่ย
ที่นี่ที่เสียมเรียบเนี่ยมันมันเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองของขอม
ในอดีตของของเขมรในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นเรามี
คือมันเมืองทั้งมีทั้งการเติบโตในสิ่งที่เป็นความทันสมัย
แล้วก็มีเรื่องของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ
ที่เข้าร่วมโครงการกับหนึ่งในสถาบันการเงินของกลุ่มอาเซียนครั้งนี้
ถือเป็นจุดเริ่มต้นเล็กที่จะช่วยเชื่อมวัฒนธรรมของประเทศในอาเซียน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เป็นทริปที่ดีมาก
ก็คือเราได้มาศึกษาวัฒนธรรมของของประเทศกัมพูชา
แล้วก็ได้เห็นวัฒนธรรมเห็นประเพณี
แล้วก็เห็นตัว ปราสาททั้งทั้งหมดเนี่ยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือได้รู้จักวัฒนธรรมที่นี่
คือจะบอกว่าคนกัมพูชาน่ารักมาก
การเป็นอยู่ก็คือเป็นชีวิตในเมืองแล้วก็
แต่ก็ยังคงความเป็นวัฒนธรรมเก่า
ที่สามารถรวมกันอยู่ได้อย่างลงตัว
ประชาคม สังคม และวัฒนธรรมอาเซียน
ถือเป็นหนึ่งในสามเสาหลักสำคัญ
ของการจัดตั้งประชาคมอาเซียน

เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเชื่อมโยง

เติบโตได้อย่างพร้อมเพลียงกัน